วันแรกของการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติ
ประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ

ก็จะเริ่มต้นที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ซึ่งยากต่อการแก้ไขในอนาคต
ผมจึงขอ ให้รัฐบาลเอาพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย

มิฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ

ที่จะให้การเห็นชอบกับพรบนี้ได้นะครับ
ก็คืองบประมาณ สามจุดสอง ล้านล้านบาท เพิ่มจากปี หกสอง สองแสนล้านนะคะ
ก็มียุทธศาสตร์ในการจัดสรรหกยุทธศาสตร์ด้วยกัน

ส่วนเมื่อช่วงบ่ายก็มีการปะทะคารมกันเล็กน้อยนะคะ
ระหว่างนายสุภาชัยโพสุรองประธานสภาที่ทำหน้าที่ประธานสภา
ท้วงติงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
อภิปรายนอกประเด็นพุ่งเป้าไปโจมตีตัวนายกรัฐมนตรีแต่เพียงอย่างเดียว

ให้หยุดท่านวางตัวเป็นกลางนะครับ
ผมว่าจะไม่พูดแล้วนะวันนั้นผมไปฉีดยา
ผมเห็นท่านอนุทินหัวหน้าพรรคท่านน่ะ
เดินเข้ามาในสภาเป็นขบวนเลย
ผมก็เห็นท่านเดินตามต๊อกต๊อกต๊อกต๊อกต๊อกมาเหมาะสมแล้วครับ